นอกจากอัปเดตเรื่องของอากาศแล้ว
อัปเดตเรื่องสื่อในโซเชียลมีเดียกันหน่อย
ก็เป็นอีกหนึ่งช่องทางที่ข่าวสารมารวดเร็วนะคะ
เขาก็เกาะติดสถานการณ์การติดตามค้นหา สิบสาม ชีวิตนี้ด้วยนะคะ
ร่วมใจกันส่งกำลังใจให้สิบสามชีวิตติดถ้ำหลวง
ตลอดจนทีมค้นหาจากทุกภาคส่วนเลย
อย่างแฮชแท็กคนแปลกหน้าที่อยากเจอมากที่สุด
แล้วก็แฮชแท็กถ้ำหลวงนี่นะคะ
รวมไปถึงแฮสแท็กข้อความอื่นมากมาย

คนไทยทุกคนรอน้องทั้งสิบสามคนกลับบ้านขอให้น้องออกมาได้แล้ว
เขาก็มีการสร้างภาพเป็นตัวการ์ตูนบ้างแหละนะครับ

หรือว่า สิบสาม ชีวิตกำลังขี่หมูป่าอยู่
หรือว่าเป็นภาพวาดที่บอกว่านักประดาน้ำเข้าไปเจอสิบสามชีวิต
อยู่ที่หาดพัทยาแล้วนี่ภาพนี้นะฮะ
แต่ละภาพก็สื่อความหมายในลักษณะของการให้กำลังใจ
อยากจะให้รอดกลับมานะคะ
ซึ่งแฮชแท็กคนแปลกหน้าที่อยากเจอมากที่สุดตอนนี้ก็ถือว่า
ได้รับความนิยมนะมีคนติดแฮชแท็กนี้มากเหมือนกัน
ก็คือว่าติดแฮชแท็กติดเทรนด์นี้เลยล่ะค่ะ
นอกจากนี้ก็ยังมีแฮชแท็กพาทีมหมูป่ากลับบ้านด้วยนะคะ
ก็เป็นข้อความที่ส่งกำลังใจมาทำให้รู้ว่าประเทศไทย
ยังคงส่งกำลังใจให้การมีความหวังอยู่เสมอ
ส่วนมีข้อความนึงนะคะบอกว่า
อยากจะให้มองข้ามอคติความเห็นต่างที่ตัวเองยึดถือ
พร้อมออกมาร่วมกันทำทุกวิถีทางเท่าที่จะทำได้
เพื่อช่วย สิบสาม ชีวิตให้ออกมาอย่างปลอดภัยนะคะ
เกี่ยวกับเรื่องของทางเข้าหลักที่ถูกน้ำท่วมสูงจากฝน
ที่ยังคงติดอย่างต่อเนื่อง

ก็พยายามหาทางอื่นในการเข้าไปช่วยชีวิตเด็กในถ้ำ
จนตอนนี้ก็ยังไม่สามารถระบุว่าจุดที่เด็กอยู่อยู่ที่ไหน

แต่ก็ยังคงเป็นความหวังนะคะที่จะได้เจอตัวเด็กด้วย
อันนี้ก็เป็นความเคลื่อนไหวของทางสำนักข่าวต่างชาติ

ย้ำคุณผู้ชมนะคะบางทีดูข่าวอย่างทวิตเตอร์
ข่าวมาเร็วก็จริงแต่บางทีก็ต้องผ่านการกรองก่อน
ดังนั้นเสพข่าวก็คือเสพจากสื่อที่เชื่อถือได้
อย่างไทยรัฐทีวีเองเราก็ต้องเช็คเพื่อความเฟิร์มก่อน
หรือไม่ก็รอทางผู้ว่ามีการแถลงข่าวก่อน